ของกินพื้นถิ่นอุตรดิตถ์ในสมัยก่อนนั้นก็เป็นของกินอิ่มท้องแบบง่าย
ซึ่งเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมข้าว คือใช้ข้าวเป็นพื้นฐานในการทำ
เช่น การนำข้าวมาทำเป็นแผ่นแป้งที่เรียกว่าข้าวแคบ
และมีการทำเป็นของกินที่เรียกว่าโอโล
มีการปรุงรสเพิ่มเป็นหมี่พัน
ในปัจจุบันวัฒนธรรมการกินของชาวลับแลก็ยังคงไว้แบบคนรุ่นปู่ย่าตายาย
เพราะเป็นการแปรรูปเป็นของกินที่ทำจากข้าวและรักษาภูมิปัญญาการจัดเก็บวัตถุดิบ